ยิงกันตายสาเหตุเป็นเรื่องของบ่อปลา
เพราะว่าที่ดินอยู่ติดกันขุดเป็นบ่อปลา
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าปลาเป็นของเขานะห้ามจับเขาเป็นคนให้อาหารปลาด้วย
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ากระบอกปลามันอยู่ในที่ดินของเขาทำไมเขาจะจับปลาไม่ได้
ยิงกันตายเลยแล้วคนยิงเนี่ยนะคะเป็นรองผู้กำกับสพเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด
คนตายก็เป็นเสียเจ้าของธุรกิจนะคะ
บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนะครับ
เป็นกลางทุ่งนานะครับ บ้านเหล่าใหญ่ตะบนดงลานอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายยังอยู่ในรถเลยนะฮะรถกระบะคันนี้ครับฟอร์ดสีดำนะฮะอ่า
ที่รถมีรอยถูกยิงกระสุนปืนเจาะเข้าไปสองจุด
ตอนแรกนี่เจ็บนะฮะนายอภิชาติพาโคกธมอายุสี่สิบห้าปีหรือว่าเสียชาตินะครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจในพื้นที่แต่ว่าตอนที่มีคนไปพบเหตุแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มา
ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับมีกระสุน ที่ยิงเข้าไปที่ใบหน้ากับหน้าอกของเสียชาตินะฮะ
แต่ว่าสองจุดเนี่ยมันเป็นรอยแผลมากกว่าสิบจุดนะครับเจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาล แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา นี่ฮะเมื่อวานนี้นะครับตอนที่เกิดเหตุ
ตำรวจสพเมยวดี ก็พบ ผู้ที่ก่อเหตุนะฮะที่รอมอบตัวอยู่ในจุดเกิดเหตุ
นี่ฮะรอยที่เจาะเข้าไปนะฮะกระสุน ตรงกระจกกับตรงข้างประตูนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุแล้วรอมอบตัวในที่เกิดเหตุเป็นตำรวจนะครับ
โดยสารภาพว่าเป็นคนยิงเสียชาติจนเสียชีวิตจริง
พันธุ์ตำรวจโทสุรเดชอ้างว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะผู้ที่ก่อเหตุนะครับ อ้างว่า ปมขัดแย้งมาจากข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
เพราะว่าตัวเองได้ขุดที่ดินเพื่อเป็นบ่อเลี้ยงปลาแต่ที่ดินเนี่ยมันติดกับที่ดินของเขานะครับ
โดยก่อนหน้านี้เขาเคยพาพักพวกมาจับปลาในสระ แต่ผู้ตายก็จะข่มขู่ตลอดว่าห้ามมาจับปลา
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนให้อาหารปลาอยู่เป็นประจำแล้วก็เป็นเจ้าของปลาที่อยู่ในสระน้ำ
ทั้งที่ความจริงแล้วเขาก็ต้องจับปลาได้เพราะว่าบ่อน้ำนี้มันเป็นสระน้ำของเขา
อันนี้พันตำรวจโทสุรเดชบอกนะครับ เหตุการณ์มันก็ มาถึงจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็คือเช้าวันที่สี่มกราคมสิบเอ็ดนาฬิกา พันตำรวจโทสุรเดชบอกว่า
เขาให้ชาวบ้านมาจับปลาในบ่อซึ่งเป็นบ่อของเขาขณะที่กำลังจะลงไปเอาปลากันนะฮะ
เสียชาติขับรถมากับภรรยาแล้วก็แม่รวมสามคนรถคันนี้ฮะกระบะฟอร์ดสีดำเนี่ย
มาถึงจุดเกิดเหตุเสียชาติซึ่งขับรถมาอย่างเร็วพุ่งตรงมาหาเขาคล้ายกับจะพุ่งชน
จนต้องกระโดดถอยหลบข้างทาง ลงข้างทางได้ทันไม่งั้นถูกชน
อันนี้พันธบทสุรเดชผู้ต้องหาอ้างนะฮะ แล้วก็บอกว่าตัวเองก็เลยเดินไปหยิบปืนในรถนะ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันแต่ผู้ตายไม่ยอมลงจากรถ
แต่รถกระจกรถโต้เถียงกันอยู่ สักพักหนึ่ง เห็นผู้ตายทำท่าลักษณะเหมือนก้มหยิบของอะไรบางอย่างในรถ
แล้วเขาคิดว่าน่าจะไม่ปลอดภัย ก็เลยคว้าปืนลูกซองที่ถือมาเนี่ย
ยิงใส่ผู้ตายขณะที่กำลังเปิดประตูรถ หลังจากนั้นเมื่อยิงใส่ไปแล้ว
ก็เอาปืนไปวางที่ท้ายรถของตัวเองเพื่อรอมอบตัวกับตำรวจ
อย่ามายุ่งกับที่ของเราอีกเนี่ยวันวันนี้ก็มาเอา
มาเอามันก็มายุ่งไงมายุ่งอีกแล้วขับ
เออยิงป้องกัน เออป้องกันตัวจะยังไงก็ได้ ถือว่าเราต้องป้องกันตัว
เพราะว่าเราเราบอกตรงเราไม่ไม่ไปทะเลาะใครก่อน
เราไม่ได้หาเรื่องเขาก่อน เออเข้ามา ถนนตรงนี้ก็เข้าไม่ได้นี่
จอดรถตันทางไว้หมดแล้วถนนก็ไปปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้
เข้าก็ไม่ได้ ใครอยากติดคุกถามหน่อย ลูกเมียก็มี
นี่ฮะที่ดินติดกันนะครับเรื่องของบ่อปลาและปลาในบ่อนะครับ
อ่าชุดพิสูจน์หลักฐานอ่าได้ลงพื้นที่นะฮะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรอยกระสุนปืนที่กระจกรถผู้ตาย
มีปลอกกระสุนปืนชนิดลูกซองหนึ่งปลอกตกอยู่ข้างรถผู้ตายฝั่งคนขับด้วย
แล้วมีของกลางเป็นปืนยาวแบบลูกซองหนึ่งกระบอกมีกระสุนในลำเพลิงอ่า
สามนัดในรถ ของผู้ตายนะฮะ ซึ่งก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
อ่าตอนนี้คดีอยู่ที่สพเมืองร้อยเอ็ดนะครับอ่า
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยพันตำรวจโทสุรเดชเป็นรองภูมิกับการปราบราม
อยู่ที่สพเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดคดีอยู่สพเมืองนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ได้คุยกับนายยศพัฒน์พาโคกธมอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นพี่ชายของเสียชาติผู้ตาย บอกว่าเมื่อสามสิบเอ็ด
ธันวาคมเสียชาติเคยมาพบกับผู้ก่อเหตุแล้วนะ
แล้วก็ตกลงกันเกี่ยวกับเรื่องของการ สูบน้ำจับปลา
แบ่งปลากันแต่ว่ายังเคลียร์กันไม่ลงตัว
นี่ฮะ บ่อน้ำแห่งนี้นะครับ สี่มกราคมก็คือเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมง
น้องชายก็ขับรถมากับแม่และภรรยา แล้วก็มีรถตำรวจเป็นมอเตอร์ไซค์สายตรวจ
ขี่ตามมาด้วยคันหนึ่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
เพื่อจะเคลียร์กันอีกจะเห็นในภาพเนี่ย
อ่าที่เขาบอกว่ามีภาพจากกล้องหน้ารถอยู่ตรงเนี้ยนะครับนี่ฮะ
ซึ่งพอมาถึงเนี่ยนะฮะ ยังไม่ทันได้พูดคุย
พันธมตโทสุรเดชผู้ต้องหาก็ชักปืนยิงใส่
น้องชายของตัวเองเลยโดยมองว่าเรื่องนี้ทำเกินกว่าเหตุ
อีกฝ่ายอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวอ่า
เนื่องจากเห็นว่าเสียเนี่ยขับรถพุ่งชนตรงนี้ยืนยันว่าไม่จริง
เพราะมีแม่กับภรรยาของน้องชายอยู่ในรถด้วยเป็นพยานได้
แล้วการที่ยิงเข้ามาก็เป็นการยิงเผาขนยิงซ้ำถึงสองนัด
เพราะฉะนั้นนี่เป็นการจงใจฆ่าแน่นอนซึ่งทางญาติฝั่งผู้ตายบอกว่า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ส่วนเรื่องของที่ดินที่มีปัญหากันเนี่ยนะครับ
สองฝ่ายมีปัญหากันเนี่ยพี่ชายของผู้ตายบอกว่า
มันก็น่าจะมาจากเรื่องที่ เสียชาติเนี่ยนะฮะ
มีที่ดินที่เป็นสระน้ำ อยู่ติดกับ สระน้ำของ ผู้ต้องหา
ที่ดินทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ไร่ช่วงน้ำท่วมใหญ่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ปลาจากสระน้ำของนายอภิชาติผู้ตายเนี่ยนะฮะ มันเข้าไปอยู่ในสระน้ำของผู้ก่อเหตุ
อ่าคือมันท่วมแบบไม่รู้ที่ใครเป็นที่ใคร ทั้งสองที่ดินที่อยู่ติดกันเนี่ย อืม
ต่างคนต่างมีบ่อค่ะพี่ชายของผู้ตายบอกว่า
เมื่อตุลาคมปีที่แล้วน้ำมันท่วมจนแบบ
มันไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วแล้วปลาของบ่อเสียชาติผู้ตายเนี่ย
มันไหลไปอยู่บ่อของ พันตำรวจโทสุรเดชผู้ต้องหา
ทีนี้มันก็เลยต้องตกลงกันว่าเออตกลงแล้วจะเอายังไง
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าเคยตกลงกันแต่ยังตกลงกันไม่เสร็จ
สามสิบเอ็ดธันวาคมว่าเอาอย่างนี้สูบน้ำแล้วแบ่งปลากันก็แล้วกัน
แต่เป็นบ่อของพันธบทโทสุรเดชผู้ต้องหานั่นแหละนะ
แต่ยังไม่ทันได้สูบน้ำแล้วแบ่งปลาไง ทางพันตำรวจโทสุรเดชผู้ต้องหาก็ไปพาพักพวกมาจับปลาก่อน
ก็เลยตกลงกันไม่ได้ ทั้งทั้งที่ปลาในบ่อของพันตำรวจโทสุรเดชเนี่ย
มันควรจะเป็นปลาของน้องชายเขาให้อาหารเลี้ยงดูมาตลอด
น้ำท่วมไงเดือนตุลาน้ำมันท่วมไงน้ำมันลาดไงเขาเลี้ยงไว้นู่นนู่น
มันก็ลงมาอยู่นี่เอ่อเขาก็มาเอาให้อาหารทุกวันให้อาหารทุกวัน
เพราะว่าทางนั้นก็ไม่มาถามอะไรแต่พอสิ้นปีเนี่ยจะมาเอาไป
มันก็เป็นปลาเขานั่นแหละเพราะมันมาอยู่ในนาเขาแล้ว
แต่ว่าคนคนบ้านเราน่ะก็น้ำใจเออมาคุยกันตกลงกันว่า
เออเอาเอายังไงจะแบ่งให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกลงกันแล้วว่าเขาจะ
เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกแล้วก็จะแบ่งปลาไปไอ้ปลาน่ะประเด็นนิดนึง
คนมันโดนยุมันตั้งใจจะมามันตั้งใจจะมาอ่า
เพราะมันประกาศเลยบอกว่ายังไงกูจะฆ่ามันให้ได้
เป็นตำรวจมันก็ยิงเข้ามารอบแรกนี่ ก็โดนรอบแรกก็น่าจะเจ็บ เออ
ยิงข้างนอกรถยิงยิงออกมาจากข้างนอกแต่กระจกน่ะกดลง
ครับ ยิงเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็ยังไม่ตายหรอกแต่แม่น่ะ
อยู่ทางซ้ายน่ะก็เห็นว่าลูกโดนยิงก็ไปโอบเอา
โอ้พอแล้วมันยิงโป้งมานัดที่สองไอ้นี่ก็พลิกตัวมาบัง
เพื่อกลัวกระสุนมันจะจะโดนแม่ อ่าก็คิดดูเอาเองอะว่า
มันมันโหดเยี่ยมไหมเขายิงเสร็จเขาเดินรอบรถอย่างเงี้
เขาใส่เสื้อเกาะแล้วเขาก็ไปถอดเสื้อเกาะออก
ถ้าคนมันไม่เตรียมการไว้มันจะใส่เสื้อกรอกมาทำไม
คุณผู้ชมคะจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ
บ่อปลาของรองสุรเดชเนี่ยนะคะ อยู่ติดกับบ่อปลาของเสียชาติเลยนะคะ
นี่ค่ะลองดูนะคะ ติดกันเลยค่ะ โอ้โหติดกันเลยอะ
แล้วก็อยู่ใกล้โรงศรีของเสียชาติด้วยค่ะ อืม
คือมันใกล้กันมากก็เลยเนี่ยทะเลาะกัน
แม่ของเสียชาติค่ะคุณแม่ทองสุกพาโคกธมอายุเจ็ดสิบสอง
แม่บอกว่าเสียใจมากนะคะ ที่ลูกถูกยิงตาย
แล้วคนยิงก็เป็นตำรวจทำไมตำรวจถึงใช้ปืน
ตัดสินปัญหาแบบนี้ลูกชายแม่ตั้งใจลงจากรถไปคุยดีดี
ไม่คิดว่าอีกฝ่ายเตรียมปืนมายืนยันว่าลูกชายไม่มีปืนอยู่ในรถแน่ค่ะ
คือตั้งใจไปคุยไปเจรจาเพื่อหาข้อยุติ
ภรรยาของเสียชาติค่ะก็บอกว่าเธอนั่งรถไปกับเสียชาติ
แล้วก็แม่นะคะตั้งใจจะไปเจรจาจริง
เรื่องของปลาในบ่อไม่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยิง
วินาทีนั้นได้แต่ขอร้องว่าหยุดยิงหยุดยิง
เพราะว่าสามีของเธอคือแน่นิ่งไปแล้ว
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะสามีคือเสาหลักของครอบครัวค่ะ
ธเครื่องอะไรกับเขาเลยเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาต้อง รุนแรงขนาดนี้เป็นตำรวจอะคือคือมีหน้าที่รับใช้ประชาชนไม่ได้เอา ยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวเองมาข่มขู่ว่า จะฆ่าใครก็ไม่ผิด จะทำอะไรกับใครก็ไม่ผิดโดยที่อ้างว่าตัวเองเป็นรองผู้กำกับ
ก็คืออยากฝากแค่ว่าขอความยุติธรรม
คือตำรวจมันต้องรับใช้ประชาชนแค่นั้นค่ะ
ไม่ใช่แบบทำร้ายกันแล้วไม่ฟังเหตุผล

วันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวพันธุ์ตำรวจโทสุรเดช

เพื่อสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่อสารจังหวัดร้อยเอ็ดในวันพรุ่งนี้

เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ผู้ต้องหาก็สารภาพว่ายิงผู้ตายจริง
แต่ก็ให้การในลักษณะภาคเศษนะคะ

ยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าผู้ตายมีเจตนาขับรถพุ่งชน
พยายามจะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่านะคะ
ก็ตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ภาคสี่
แล้วก็ต้องสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบร่างกายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ถูกยิงโอ้โหกระสุนเนี่ยฝังที่หัวไหล่ขวาหกรู
ที่หน้าอกสิบรูที่ดั้งจมูกรูหนึ่ง

คุณผู้ชมรูกระสุนเนี่ยนะทั่วตัวเลยนะคะเกือบยี่สิบรูอะ
แสดงว่ามันต้องเป็นลักษณะแบบลูกปลายแน่เลย
ใช่ค่ะมันก็กระจายไปทั่วอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห หลักฐานก็เป็นปืนยาวแบบลูกซองหนึ่งกระบอกนะฮะ
ซึ่งยังมีกระสุนในรังเพลิงอีกสามนัดนะครับ